เปิดทำธุรกิจมาประมาณแค่ปีเดียวเท่านั้น
แต่ว่าปัจจุบันนี้มีรายได้เป็นหลักแสนต่อเดือนทีเดียวค่ะ
หัวใจสำคัญของเขาก็คือกลิ่นหอมที่เป็นธรรมชาติ
รูปแบบดีไซน์ที่สวยงามนะคะ
สามารถดึงดูดใจแล้วก็ซื้อเป็นของฝากของขวัญ

ติดตามขยายความสำเร็จนี้ได้จากคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ค่ะ สบู่ข้าวหอมมะลิ ข้าวมันปู ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวก่ำ บรรจุลงในแพ็กเกจดีไซน์เก๋
เหมือนกระติบข้าวเหนียว ด้านหลังกล่องพิมพ์ลาย
เกี่ยวกับขั้นตอนการปลูกข้าวต่างๆของชาวนาค่ะ
โดยขายอยู่ที่ก้อนเล็กราคาก้อนละ หกสิบห้า บาท
หรือขายเป็นเซตสี่ก้อนใหญ่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
เจ้าของธุรกิจเล่าว่าครอบครัวรับจ้างผลิตสบู่หลายแบรนด์
จากนั้นจึงเกิดไอเดียแตกลายการผลิตออกมา
ด้วยเงินลงทุนเริ่มต้นที่ หนึ่ง ล้านบาท
ดีไซน์แปลกตาและสื่อถึงความเป็นไทย
โดยได้แรงบันดาลใจในการออกแบบ
มาจากวัตถุดิบจากธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราค่ะ
เราเติบโตในครอบครัวที่ทำธุรกิจรับจ้างผลิตสบู่ก้อนนะคะ
แล้วก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะทำแบรนด์เป็นของตัวเอง
ก็เลยคิดว่าจะทำสินค้าที่เป็นสบู่ลักษณะไหนดี

เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปแข่งกับลูกค้า
ก็คิดว่าเออน่าจะเป็นสินค้าแนวไลฟ์สไตล์หรือว่าแนวของขวัญ
ซึ่งตรงนี้เราเห็นว่ายังไม่มีลูกค้าของเราทำ

ผลิตออกมาเพื่อเอาใจคนที่ชอบงานประดิษฐ์ค่ะ
มีทั้งแบบกลิ่นสมุนไพรและแนวแฟนซี
ที่เราสามารถตกแต่งกากเพชรและสีสันเพิ่มเข้าไปตามต้องการได้ค่ะ
ค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการดึงดูดลูกค้านะคะ

และใช้เวลานานกว่าสบู่รูปแบบอื่นค่ะ
เซตนี้จะออกแบบสบู่เป็นลายจีน
ฮกลกซิลคำมงคลตามความเชื่อของชาวจีน
สามารถนำไปเป็นของฝากอวยพรให้ผู้ใหญ่ได้ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าต่างๆและร้านขายของฝาก
ในกรุงเทพมหานครภูเก็ตและเชียงใหม่
แม้จะเริ่มต้นทำธุรกิจมาได้เพียง เก้า เดือน
ปัจจุบันสามารถสร้างรายได้ถึงประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ
สินค้าของเราจะมีคอนเซปต์จะมีแนวคิดในแต่ละสินค้าทุกตัวค่ะ

ซึ่งตัว แรงบันดาลใจเนี่ยก็จะมาจาก สิ่งที่เราประทับใจ
ในสังคมหรือในวัฒนธรรมต่าง
แล้วก็นำมาปรับอย่างข้าวอย่างนี้ค่ะ
นอกจากคุณค่าที่ดีของตัวข้าวเองแล้ว
แล้วก็ประทับใจวัฒนธรรมการปลูกข้าวของคนไทย
ที่แฝงความรักความสามัคคีกันไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่งออกไปวางขายตามช็อปไลฟ์สไตล์ที่ต่างประเทศ
เช่นญี่ปุ่นและประเทศในแถบยุโรปค่ะ
แต่ยังไม่เคยมีกิจกรรมทางการตลาด
การทำการตลาดสำหรับธุรกิจสบู่ต้องทำอย่างไร
ไปฟังคำแนะนำจากที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมกันค่ะ
อยากจะขอให้เริ่มจากการรู้ก่อนว่า

เขามีความชอบสินค้าของเราเนี่ยเกิดจากอะไร
นะครับ ราคาที่ถูกกว่าหรือเปล่า คุณภาพดีกว่าไหม หรือ packaging ที่สวย
จะให้ข้อมูลเราดีที่สุด ว่า

นะครับ และที่สำคัญนะครับการที่ เราขายผ่านตัวแทนเนี่ย
เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่เจ้าของแบรนด์

เพราะอย่าลืมนะครับว่าตัวแทนที่รับสินค้าเราไปขายเนี่ย

แต่ทำยังไงว่าใน shelf ต่างๆที่อยู่ในร้านของเขา

แม้จะยังไม่ได้เริ่มทำการตลาดมากนัก
แต่เจ้าของธุรกิจได้เข้าร่วมโครงการ
ส่งเสริมการขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์

เราได้เข้าโครงการธนาคารกรุงเทพนะคะ
ในการที่ว่าเป็นเป็นขายของออนไลน์ค่ะ
แล้วก็เหมือนสนับสนุนให้คนต่างชาติ
หรือคนในประเทศไทยเนี่ยสามารถซื้อของออนไลน์ผ่าน
ของธนาคารกรุงเทพได้ค่ะ
แล้วก็เอ่อเหมือนธนาคารกรุงเทพ
ก็จะมีสนับสนุนเรื่องเอ่อเราติดขัดตรงไหน
เขาก็จะแนะนำว่าเออเราควรจะปรับตรงไหน
หรือว่าอาจจะมีผู้เชี่ยวชาญมาเสนอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เราได้ทำงานร่วมกัน
รูปแบบและดีไซน์สวยงามของสบู่
ที่สามารถนำไปเป็นของขวัญและของฝากได้

จุดนี้จะเป็นจุดแข็งที่ช่วยดึงดูดลูกค้า
เป็นที่รู้จักมากขึ้นได้ค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน